มาดูความคืบหน้าคดีอุกชะกัน

ผู้ต้องหาที่ยิงสี่ศพนะคะ
เสียแดงนายประสิทธิ์ภูทองสุข
วันนี้ก็ถูกตำรวจนำตัว

เจ้าตัวถามเจ้าตัวบอกอยากจะขอโทษหรือกล่าวอะไร
เขาบอกไม่ขอโทษแล้วค่ะคนที่ตายก็สมควรตายแล้ว

แต่ว่าพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นที่นี่ก่อนค่ะ
ที่ห้องเก็บศพโรงพยาบาลพระปกเกล้าที่จันทบุรีนะคะ
ซึ่งวันนี้ญาติของนายบุญร่วมแสงมา
อายุ สี่สิบแปด ปีเหยื่อคมกระสุนรายที่สี่
ที่ถูกนายประสิทธิ์หรือเสียแดงเนี่ยยิงเสียชีวิตนะคะ
วันนี้ญาติญาติก็มารับศพท่ามกลางความโศกเศร้าค่ะ
จะนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดถ้ำสาริกา
บ้านทุ่งกลางอำเภอโป่งน้ำร้อนนะคะ

คือเสียแดงเนี่ยยิงอดีตภรรยา

แล้วก็ยิงนายธีรชาติเต่าทองเสียชีวิตเป็นศพที่สาม
แล้วก็เนี่ยค่ะมายิงนายบุญร่วมเป็นศพที่สี่นะคะ
เพราะว่าแค้นที่นายบุญร่วมเคยขายอาวุธปืนปลอมให้กับเขา

ภรรยาของนายบุญร่วมที่ไปรับศพวันนี้เศร้ามาก
ก็ฝากถึงผู้ต้องหาบอกขอให้ไปชดใช้กรรมในคุก

เพราะว่าสามีของเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนร้ายไหมครับ ไม่รู้จะฝากอะไรถึงมันแล้ว ขอให้มันใช้กรรมมันใช้กรรม

เสียแดงค่ะซึ่งตำรวจสพสอยดาว
วันนี้นำตัวไปยื่นคำร้องฝากขังต่อสารจังหวัดจันทบุรี

ส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดจันทบุรี
ก็ตำรวจก็คุมตัวกันแน่นหนาแล้วค่ะ

นี่ค่ะนี่คือแม่ของผู้ต้องหานะคะ

น้ำตาคลอเดินโผล่เข้ามากอดลูกชาย
จับแขนลูกชายให้กำลังใจนะคะ
เนี่ยค่ะผู้ต้องหาก็ขอโทษแม่
แล้วก็พูดกับสื่อมวลชนที่ถามบอกจะขอโทษผู้ตายไหม
เขาก็ตอบอย่างที่เราได้ยินกันเนี่ยค่ะ
แล้วทำไมพี่ต้องใส่วิกไปก่อเหตุครับพี่ ไอ้นั่นผมใส่ประจำครับ ไม่เคยเตรียมการครับ แต่เรื่องใส่วิกเนี่ยผมใส่ประจำ เตรียมการนานไหมพี่ขออนุญาต
ขอโทษพ่อแม่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยืนยันไม่ขอโทษผู้ตาย นะคะ อืมอืม